รถคันนี้ ไม่รู้แหละว่าจะตั้งใจดริฟต์หรือไม่ดริฟต์
แต่คนเขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าโอ้โหเกือบไปจริงนะฮะ
เฉียดเสาไฟฟ้าไปได้แบบชิวเฉียด
ก็ถามคนที่ไหนก็เลยกลับมาบอกนะฮะ
แต่ถ้าดูคลิปแรกนี้โอ้โหคุณผู้ชมครับคุณวราพร

จอดก่อนแล้วไปต่อโอ้โหชวัดเฉวียนผ่านเสาไฟฟ้าไปได้แบบนิดเดียว
นี่นะฮะเป็นกล้องนะครับอันนี้อันนี้กล้องหนึ่งนะ

ที่ถลายครับฟื้บแล้วก็ไปชนเสาไม้นิดนึง
แล้วก็โอ้โหเหมือนตั้งใจขับ
ไม่ใช่ครับคุณผู้ชม ไม่ใช่ตั้งใจขับ
บอกเหตุการณ์ก่อนนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นะครับ
หน้าเต็นต์รถมือสองที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงาฮะ
ทีมข่าวไปสอบถามคุณชาวลิตเกตรักอายุสามสิบปี
แล้วเสียหลัก เสียหลักเพราะฝนตกทำให้รถดริฟต์ฟืดไปไปชนกับเสาไม้ก่อน
แล้วก็ทะลุผ่านเสาไฟสองต้นมา
คนขับรถเก่งเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบปีคนที่ไหนอะก็เลยกลับมา
ยกมือไหว้ขอโทษบอกว่ารถมันสะบัดเสียหลักแล้วเธอตกใจเหยียบเบรก
และที่สวนเลนกลับไปนั่นคือยังตกใจอยู่ครับคุณวราพร

คือเธอบอกว่า เธอลงมาเล่าให้พี่ชวลิตฟังบอกว่า
ตอนนั้นนะนึกถึงแต่หน้าพ่อหน้าแม่แล้ว

ก็ไปชนที่เสาไม้เนี่ยกันชนด้านขวาแตกไปเล็กน้อยนะฮะ

คุณชวลิตบอกก็คุยกันอยู่สักประมาณสองนาที

ยังไงก็ฝนตกขับรถดีๆนะครับถนนลื่นมากครับ
เฉียดเสาไปนิดเดียวเองนะคะ ก็รอดค่ะนะคะ ฮะ